โรงโนราแต่เดิมนั้นกว้างยาวประมาณ สี่ถึงห้า เมตรไม่ยกพื้นหน้าโรงหันไปทางทิศตะวันออก
ภายในโรงใช้เสือปูลาด
ส่วนกลางเป็นที่สำหรับโนราแต่งตัวและร่ายรำ
ข้างซ้ายและขวาของพาลัยวางเครื่องดนตรี
หลังคามุงด้วยกระแชงที่ทำจากใบจาก
ตามตำนานของโนราว่าเมื่อครั้งนางนวลทองสำลีถูกพระบิดาจับลอยแพไปในทะเลได้อาศัยกระแชงมุงแพเพื่อกันแดด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน